คุณผู้ชมครับปัญหาตอนนี้ที่หลายท่านกำลังเจออยู่ในการลงทะเบียนโครงการเราชนะ
คือเรื่องของการสแกนใบหน้าไม่ผ่านนะฮะ
ลำพังคนใบหน้าปกติไปสแกนบางทีก็ไม่ผ่านมันก็ยากมากพออยู่แล้ว
แต่คุณลุงคนนี้เขาป่วยเป็นโรคเท้าแสนปมใบหน้าเขาผิดรูปไป
แกนยังไงมันก็ไม่ผ่านหรอกครับ
ลูกสาวก็เลยเอาเรื่องราวของพ่อไปโพสต์โพสต์จนไปถึงคุณบินบรรลือฤทธิ์ต้องลงไปช่วยเหลือเขา
แล้วดูใบหน้าของคุณลุงมันจะผ่านได้อย่างไร
เพราะโรคนี้มันทำให้ใบหน้าเขาผิดรูปเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
คุณลุงคนนี้ชื่อว่าคุณลุงตุ้มหรือว่าชื่อจริงนายนิมิตรสาตรินอายุหกสิบเจ็ดปีนะฮะ
คุณลุงตุ้มเป็นโรคเท้าแสนปมตั้งแต่กำเนิด
ร่างกายก็ย่ำแย่มากพออยู่แล้วตาก็มองไม่เห็น
จิตใจก็ย่ำแย่มาทั้งชีวิตแล้ว
แต่พอณตอนนี้มันมีโครงการเราชนะก็หวังว่าจะได้เงินเยียวยามาต่อชีวิต
แต่พอถึงขั้นตอนการสแกนใบหน้ามันไม่ผ่านสิครับ
คุณบินรู้ข่าวลงพื้นที่ไปช่วยเบื้องต้นให้เงินไปก่อน สองหมื่น บาทนะครับ
ทีมข่าวไปเจอลุงตุ้มลุงตุ้มอยู่ที่บ้านย่านถนนเทิดไทย
เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครน้องสาวคือนางวราพรเป็นคนดูแล
เขาบอกว่าพี่ชายเนี่ยนะลุงตุ้มเป็นโรคเท้าแสนปมตั้งแต่เด็กเลย
รักษาก็ไม่หายแต่ว่าไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะ
ลุงตุ้มยังใช้ชีวิตปกตินะฮะร่างกายทำให้อ่อนแอลงไปกับโรคนี้
หน้าตาก็มองไม่ชัดหูก็ไม่ค่อยได้ยิน
ก่อนหน้านี้ลุงตุ้มอยู่ห้องแถวคนเดียวย่านวัดระคัง
ตอนนั้นร่างกายแข็งแรงดีฮะขายอาหารปลาบ้างขายพวงกุญแจบ้าง

แต่สามปีก่อนวัดประคังเขาประกาศห้ามไปขายของในพื้นที่
ลุงตุ้มเองก็ไม่มีอาชีพแล้วไปล้มในห้องน้ำ
ร่างกายก็เลยไม่มีเรี่ยวแรงเท่าเดิมนะฮะบาดเจ็บกันไปก็เลยซุดโทรมลงไป
ก็เลยพาลุงตุ้มเนี่ยไม่ให้อยู่คนเดียวแล้วก็พามาดูแลที่บ้านเนี้ยที่บ้านของน้องสาวเนี่ยอยู่กันมาสามปีนะฮะ
พอรัฐบาลเขามีโครงการเราชนะ เธอก็จัดการลงทะเบียนให้กับลุงตุ้ม
หมดทุกขั้นตอนแต่มันติดอยู่อย่างหนึ่งคือการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตน
มันไม่ผ่านเพราะหน้าของลุงตุ้มมันผิดรูปไปมาก
ลูกสาวของลุงก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์โพสต์แล้วก็แท็กไปถึงเพจของคุณบินเนี่ยฮะ
คุณบินเขารู้ข่าวก็เลยสุดท้ายมาช่วยนะให้เงินสดไปก่อนห้าพัน
แล้วก็โอนเข้าบัญชีอีกหมื่นห้ารวมเป็นสองหมื่นเลยครับ
เธอก็จะนำเงินอันนี้ดูแลพี่ชายทุกบาททุกสตางค์ยืนยันและสัญญาเลย
ตอนนี้ลำบากมากตัวน้องสาวเองขายอาหารตามสั่งก็ไม่ค่อยได้
แล้วต้องดูแลพี่ชายที่ป่วยนะฮะไหนจะต้องไปฟอกไตเป็นโรคไตอีกนะฮะ
ฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้งแล้วยังมาต้องดูแลลุงตุ้มอีก
แล้วขายของก็ขายไม่ได้อีกไปฟังเสียงน้องสาวหน่อยครับ
อันนี้ลูกสาวเอาไปลงเพราะว่าเขาบอกว่าไปสแกนของชันเอกเราชนะไม่ผ่านใช่ไหม
เพราะว่าใบหน้าเขาไม่ให้ไม่ให้เสร็จก็เลยเอาไปลงไปลง
แต่ว่าขอความช่วยเหลือว่าแม่ทำงานคนเดียวต้องดูพ่อดูลุง
สงสารแม่ขายของบางวันก็ขายไม่ได้
อันนี้ทีมทีมบินเขาคงจะเห็นเห็นเข้าเขาก็เลยสืบดูว่าอะไรเป็นอะไร
เขาก็เลยส่งคนมาดูแล้วตัวเขาก็มา
เราคิดว่าให้เขาสแกนใบหน้าได้มีเงินเราชนะมาเจ็ดพันมาเจอ
จุนตัวเขาเองแล้วก็เขามีเงินเดือนอยู่พันสี่ค่ะค่าพิการค่าอะไร
เดือดร้อนไหมก็ไม่ได้เดือดร้อนมากมายขนาดนั้น
เพียงแต่ว่าเราเหนื่อยแค่นั้นเอง
ต้องให้ลุงไปนั่งแท็กซี่ไปกลับวันเว้นวัน
เพราะต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้ง
เห็นใจนะฮะน้องสาวพูดไปน้ำตาคลอไปนะฮะ
คุณลุงตุ้มยังพอพูดได้คุณผู้ชมนักข่าวไปถามลุงตุ้ม
ลุงตุ้มบอกว่าดีใจมากเลยที่คุณบินมาหา
จำได้เคยดูละครคุณบินเล่นแต่ก่อน
ขอบคุณคุณบินนะที่เอาเงินมาให้ห้าพัน
ที่เหลือเดี๋ยวให้น้องสาวเก็บไว้ดูแลละกัน

ดีใจไหมดีครับ ดีมากเลย
ผมว่าแค่นี้มันก็เป็นการเยียวยาจิตใจ
ลุงตุ้มและครอบครัวได้อีกนานแสนนานเหลือเกิน